วันที่สามของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะฝ่ายค้านก็มุ่งไปที่พลเอกประยุทธ์
จันโอชานายกรัฐมนตรีก็คือช่วงหลังให้เวลาเต็มๆไปที่พลเอกประยุทธ์เลยนะคะ
สสบัญชีรายชื่อพักเก้าไกลท่านนี้แหละค่ะ
แล้วก็บอกว่าสร้างความเสื่อมเสีย แล้วก็มีศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมออกมาชี้แจงว่าทุนที่นำมาสร้างอะไรต่างๆ
เป็นเงินบริจาคไม่ใช่เงินของแผ่นดิน
แล้วก็มีการพูดถึงศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมที่นำข่าวปลอมของกองทัพมาเผยแพร่อะไรเหล่านี้ค่ะ
คุณอมรรัฐก็มีการยกกระจกให้พลเอกประยุทธ์ส่องดู
ยกกระจกขึ้นมาเลย ว่าถ้าจะตำหนิใคร ควรดูกระจก ด้วย แถมพอ ย้ายสถ
พลเอกประยุทธ์ก็ชี้แจงนะคะ ชี้แจงหลายประเด็นเลยนะคะ
คือช่วงต้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่าตอนเช้าไปกราบสมเด็จพระสังฆราช
ในวัน อาสาฬหบู ชา แบ่ง ช่วงเวลามงคล นี้ให้ ทุกคนนะคืนพื้นที่ให้กับ สำนักงาน ทรัพย์สินส่วนพระมหา กษัตริย์
สุดแล้วแต่นะใครจะรับก็ได้ไม่รับก็ได้แล้วแต่กรรมดีกรรมไม่ดี
เนี่ยกระจกเห็นไหมคะครับตอนแรกท่านนายกเหมือนกับจะพูดนิ่ม
สบายบอกเพิ่งไปทำบุญมาแต่หลังเนี่ยโอ้โหเข้มข้น
จนถึงขั้นท่านสสอมรรัฐจากก้าวไกลบอกให้ท่านนายกถอนคำพูดเลยอะค่ะ
ท่านนายกบอกไม่ถอนด้วยนะคะ
ท่านนายกได้กล่าวถึงดิฉันว่าดิฉันก้าวล่วงสถาบัน ตรงไหน
และมาตราข้อหานี้มันผิดนะคะมันมีโทษร้ายแรง
อยู่ดีจะมาปากพ่อยว่าคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไง
โอเคครับ ขอบคุณฮะเชิญนั่งเดี๋ยว ครับ

ผมชี้แจงเองครับ
เที่ยวพูดตีขลุมแบบนี้ล่ะคะ

ก็เวลาท่านพูดอะไรมาทั้งหมดผมก็ฟังได้ท่านก็ฟังของท่านบ้าง
คือผมไม่ได้ว่าอะไรที่มันเกินความเป็นจริงเท่าไหร่
เพราะว่าไปดูในคดีต่างก็มีอยู่หลายคดีอยู่เหมือนกัน

ถอนนะคะถอนคำพูดทั้งสองอย่าง
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นมาตราร้ายแรงนะท่านเที่ยวมาป้ายให้ใครๆอย่างนี้ได้ยังไง ผมไม่
นี่ก็เอาเด็กไปเข้าคุกไม่ยอมปล่อยไม่ให้ประกัน

นายกไม่ถอนแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงนึงนั่น
สสอมรรัฐถือกระจกแล้วไปเดินไปข้างหน้าแท่นท่านนายกเลยนะ
เดินไปข้างหน้าเลยนะคะ

เดี๋ยวมันจะมีบางช่วงที่เดินไปถึงตรงนั้นเลย
คือตลอดทั้งวันเนี่ยค่ะสสฝ่ายค้านอภิปรายต่อเนื่อง

เพื่อแฮ็กข้อมูลผู้ชุมนุมฝ่ายเห็นต่าง
ใช้เงินแลกการยกมือโหวตให้ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เปรียบเป็นประชาธิปไตยแบบงูเห่ากินกล้วย
ประเด็นนี้นายคารมสสพักเก้าไกลลุกขึ้นประท้วงว่า
ประเด็นเหล่านี้ได้รับความเสียหายนะคะ
ก็คือมันหมายถึงที่ตัวเองยอมรับว่าจะเข้ามาย้ายไปพักภูมิใจไทย
ประธานการประชุมก็เลยบอกว่าผู้อภิปรายไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
มันก็มีความเคลื่อนไหวนอกสภาอยู่เหมือนกันนะ
ก็สืบเนื่องมาจากในสภาเมื่อวานนี้นี่แหละจำได้ไหมฮะ
ที่บิ๊กป้อมลุกขึ้นชี้แจงอภิปราย
นอกจาก เรื่องนาฬิการู ก็พูดเรื่อง ปฏิวัติผมไม่ได้ทำนะ นี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ย คนเดียว

นี่ พลเอกประยุทธ์ท่าน ทำคนเดียวแล้วพลเอกประยุทธ์ก็ ยกมือนายกท่าน อนุพงศ์ ก็ไม่ได้ เกี่ยวข้อง

หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่านี่เป็นการยกมือรับเรื่องการทำปฏิวัตินะ

อย่างเช่นคุณสุทินคลัง แสงประธานวิปฝ่ายค้านก็พูดถึงเรื่องนี้ นะครับ นะพูดไปเรื่อยนะ
เอาเอาเรื่องจริงเขาว่าดีกว่า
เป็นระดับปิติที่น่า น่าสมเพศ
คุณประวิตรท่านพลเอกประวิตรก็ได้ชี้ตัว ฆาตกรตรงๆว่าคนนี้คือคนทำปฏิวัติ
เราก็ดูเหมือนยิ้มเหมือนภูมิอกภูมิใจ

คนบาปแต่ปลื้มใจว่าเป็นบุญ
แต่อีกฝากฝั่งนึงเนี่ยอย่างเพจลุงตู่ตูนที่เขาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับ
โพสต์ภาพพลเอกประยุทธ์ที่ชูแขนนี่ฮะในสภาเนี่ย
ตอนที่บิ๊กป้อมบอกเป็นคนทำปฏิวัติคนเดียวเนี่ยนะฮะ
พร้อมมีข้อความชื่นชมบอกว่าชายชาติทหารกล้าทำกล้ารับ
ไม่เหมือนกับนักการเมืองบางกลุ่มทำทุจริต
แต่กลับไม่ยอมรับความจริง
เมื่อวานมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ทางสอสอฝ่ายค้านเขาอภิปราย
คุณชัยวุฒิธนาคมานุสร รัฐมนตรีดีเอส
แล้วก็พาดพิงไปถึงเรื่องครอบครัวใช่ไหม

นี่ฮะล่าสุดวันนี้เนี่ย
คุณปารินาไกรคุบอดีตสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
โพสต์เฟซบุ๊กให้กำลังใจสอสอการกนิษฐ์นะฮะ
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณชัยวุฒินี่นะฮะ
โดยบอกว่าบอกตรงว่าอยากให้พี่โอ
กับน้องการกลับมาดีกันเข้าใจกัน
การอยู่กันสามคนฝ่ายหญิงเจ็บปวดรวดร้าว
ส่วนฝ่ายชายเพลิดเพลินเจริญใจเข้าใจทุกฝ่าย

ทีแรกเมื่อวานคนก็งงในสภาว่าเรื่องอะไร
อาจจะมาเข้าใจตรงคุณปรินาโพสต์นี่แหละ ค่ะ
สสการกนิดเองวันนี้ก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
ขอบคุณเพื่อนสอสอหญิงพักพลังประชารัฐนะฮะ
ที่มีการพยายามช่วยกันประท้วงสำหรับผู้ที่พาดพิงมาถึงเรื่องครอบครัว